วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยรวบตึงตัวเลขมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐโดยเฉพาะเลยค่ะ

นี่เขาไปที่วัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรี
น้องเรไลเนี่ยเดินทางไปกราบไหว้แล้วก็ขอพรพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
โอ้โหดูสิคะนำเอาเครื่องดื่มชูกำลังมาถวาย
พร้อมกับขอพรท่านแล้วก็เข้าไปกระซิบข้างหูบอกท่านว่า
หากมีโชคเดี๋ยวหนูจะกลับมาหาพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีอีกครั้ง
รวมถึงยังได้เปิดฝาเครื่องดื่มชูกำลัง
คุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อยนะว่าเลขใต้ฝาที่เราเห็นกันเนี่ย
มันคือเลขอะไรโอ้โหตัวมันเล็กมากเลยนะตัวมันเล็กมากเลยนะ
อ่าซูมให้เห็นกันชัดเลย
แปดหนึ่ง ชัดอยู่ใช่ค่ะมูให้สุดแล้วหยุดที่ความปัง เออชัดเจน
เออจากนั้นน้องเรไลเนี่ยได้ต่อคิวลงเจิมฝ่ามือ
ต่อเส้นวาสนากับหลวงปู่ดุสิตเสริมความเห็งเสริมความปังที่วัดแห่งนี้ด้วย
จะเห็นว่าที่วัดไผ่แขกเนี่ยเขามีลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาเจิมฝ่ามือ
ต่อเส้นวาสนากันเยอะเลยนะหลังจากลงเสร็จแล้ว
น้องเรไลเนี่ยเล่าว่ารู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์รู้สึกถึงพลังบางอย่าง
กลับไปแล้วทำสิ่งใดน้องเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จ
ลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วยังบอกอีกด้วยว่า
เห็นเลขดวงที่หลวงพ่อเขียนให้บนฝ่ามือ
เลขอะไรรู้ไหมจ๊ะนี่คุณผู้ชมดูด้วยกัน

เลขสองข้างบนเลขเก้าซ้ายแล้วก็เลขแปดขวา

ก่อนกลับน้องไปหลายจุดมากเลยอะ

น้องยังไปเขย่าเซียมซียักษ์นี่

ใช่ค่ะซึ่งน้องเนี่ยเขย่าแล้วก็ใช้มือปิดตา
เสี่ยงทายหยิบไม้ติ้วขึ้นมา
ปรากฏว่าได้เลข
ศูนย์ห้าค่ะ มันคุ้นไหม

ใช่ค่ะแล้วน้องก็ทิ้งท้ายว่า
ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชม

ถ้าเกิดว่าใครมีโชคก็อย่าลืมไปทำบุญกันด้วยนะ

ทางด้านลูกทุ่งสาวน้องใหม่ของค่าย
หายทองคำกันบ้างดีกว่านี่
คือจะบอกว่าเป็นลูกทุ่งสาวน้องใหม่ของค่าย
แต่ไม่ใช่คนใหม่คนไหนคนไกลเลยนะจ๊ะ
สำหรับสาวนุชนันวันวิรานี้
ตอนนี้น้องเปลี่ยนมาใช้นามสกุลของหายทองคำแล้ว
และเพื่อความปังปุริเยยิ่งขึ้นไป
เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าตัวเดินทางไปไหว้พระขอพร
ที่วัดนาวงศ์จังหวัดปฐุมธานี
เพื่อเอาเลิกเอาชัยแล้วก็ขอพรให้การทำงานกับค่ายใหม่เนี่ย
มีแต่ความปังปังดังสืบไป
นอกจากนี้ค่ะน้องเนี่ยยังได้ทำการเสี่ยงเซียมซีเสี่ยงทายดวงชะตากันอีกด้วย
ซึ่งเลขที่นุชนันได้ก็คือ สอง สอง คุณผู้ชมค่ะ
แล้วจะบอกว่าเลขนี้เนี่ยนะคำทำนายดีมาก
เขาบอกเอาไว้แบบนี้ว่าใบนี้ผู้ที่ได้เลิศประเสริฐจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์

นายห้างประจักรชัยหายทองคำไงเธอ แม่นนะ
ตรงอยู่นะและยังไม่หมดค่ะ
ใบที่ได้หมายเลขยี่สิบสองเนี่ยจะมีลาบมีความสุขสมหวัง
อ่าแสดงว่าสองสองหมานมงแน่นอนนะคะเสี่ยงมาได้แบบนี้ดิฉันก็ชื่นใจแล้ว
ก็ขอให้น้องเนี่ยสมหวังดั่งที่ใจปรารถนาทุกเรื่องก็แล้วกันนะจ๊ะ
สุดยอดเลยนะต้องเรียกเขาใหม่นะนุชนันวันวิราไหทองคำ

เอาไปต่อดีกว่าที่พี่หญิงดวงจันทร์ของเรา
พี่หญิงดวงจันทร์สุวรรณีนะคะ
หน้าจอมือถือ
โชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจ
คนโทรเขาคิดยังไง
มือถือรุ่นใดบอกได้จะซื้อ
เพลงเขาดังมากเลย พอแล้วโอ้โหเดี๋ยวทั้งหมดรายการคุณผู้ชม ค่ะ เพียงว่าลอด ไม่ คือประเด็นยายมาริลินเขาทักมาใน TikTok Live ไงบอกว่าแจ็คกะลีนนักดำน้ำไม่มาวันนี้พวกเราก็เลยจะดำน้ำแทนแจ็คกะลีนให้
ไม่มีงานโชว์คอนเสิร์ตอ้าวเดินทางกลับบ้านที่พัทลุงพัทลุง
พัทธลุงนี่แหละค่ะเพื่อกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว
แล้วก็ไม่ได้แค่กลับไปอยู่บ้านเฉยนะ
แต่ยังถือโอกาสนี้เดินสายทำบุญตามสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างด้วย

พลาดเหมือนกันไม่พลาดเอาตัวเลขมาฝากแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐจ้า
ซึ่งตัวเลขที่ได้มาก็คือ สองสอง อุ้ยเลขเดียวกับสาวนุชเลยอะ
จับวางเลยอันนี้เป็นเรื่องบังเอิญนะ
แต่เอามาให้ดูกันแบบว่าเออพอขำเผื่อใครจะมีโชคมีลาบ
หรือว่าใครจะมองเห็นเป็นเลขเก้าหรือเปล่า
มันมีเลขเก้าซ่อนอยู่นั้นหรือเปล่ามองไกลในฝั่งซ้ายไง